ไปดูเรื่องนี้ต้องใช้คำว่าเตือนภัยแล้วกันนะคะ
คือมีพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะพาเด็กไปเล่นน้ำที่ชายหาดจอมเทียน
ปรากฏว่าปล่อยให้เล่นกันตามลำพัง
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเกือบจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เขาเห็นแล้วเขาก็ช่วยเหลือได้ทันนะคะ
รอดตายแบบบุดหวิดเลยนะคะเหตุการณ์นี้เพจเจม้อยวีพลัสค่ะ
นำมาโพสต์ไว้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็เตือนกันด้วยนะคะ
ช่วยเด็กหญิงที่กำลังจมทะเลนะคะเห็นไหมวงกลมนั่นน่ะ
วงกลมสีแดงอะค่ะคือน้ำทะเลเนี่ยเวลามันซัดเนี่ย
มันค่อยซัดเด็กออกไปจากฝั่งจากฝั่งอะค่ะ
ช่วยเอาไว้ได้รอดบุดหวิดนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลย
บริเวณชายหาดจอมเทียนของบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่นี่ช่วยน้องผู้หญิงคนนี้
ครับ คุณอุดมสินคำพรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นไลฟ์การ์ดหาดจอมเทียนประจำศูนย์ควบคุมความปลอดภัย
ทางทะเลของเมืองพัทยาท่านนี้ค่ะ คุณอุดมศิลป์เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยหัวหน้าทีมกำลังเดินตรวจความเรียบร้อย
บริเวณชายหาดแล้วก็เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ย
โอ้โหสนุกเชียเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย
แต่ตรงนั้นไม่มีผู้ปกครองนี่คือประเด็นค่ะ
ทีนี้แล้วยังไงต่อ คุณอุดมศิลป์แกก็เลยเดินเข้าไปใกล้
จะแนะนำเรื่องของความปลอดภัยทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิด
ก็เกิดขึ้นนี่ค่ะ เริ่มจมไปแล้วนะคะ
ค่อยค่อยจมลงไปแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำท่าตะเกียกตะกาย
จมลงไปในน้ำค่ะค่อยค่อยถูกคลื่นเนี่ย
ออกไปจากชายฝั่งนะคะสุดท้ายรอดช่วยได้สำเร็จนะคะ
แต่น้องคนที่ประสบเหตุก็ไหว้แบบช่วยแบบเอออะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็สังเกต
แล้วทีนี้ผมก็เลยถอดเสื้อชูชีพแล้วก็วอกระเป๋า
แล้วก็รีบโดดลงไปช่วยเลยครับเพราะดูจากเหตุการณ์แล้วน่าจะจมแน่ครับ

น้องเขาก็น่าจะเกิดอาการตกใจและกลัวครับ
ตอนที่ผมอุ้มขึ้นไปครับ

เพราะฉะนั้นอยากย้ำเตือนฝากเตือนกันนะคะ
เป็นความหวังดีมาจากคุณปองพลสนั่นไทยสงฆ
หัวหน้าสายตรวจศูนย์ความปลอดภัยทางทะเลเมืองพัทยาบอกว่า
ต้องการจริงเลยนะฝากเตือนผู้ปกครองนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะคนที่ ไปเป็นคณะแล้วก็เอาบุตรหลานไปด้วย
ไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นน้ำแบบคลาดสายตาผู้ปกครองแบบนี้

มันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ

ชายหาดจอมเทียนชนบุรีแล้วตอนนี้คนเริ่มไปเที่ยวกันเยอะแล้วด้วยนะคะ
น้ำเนี่ยเวลามันซัดขึ้นมานะมันก็เหมือนจะเข้าฝั่ง
แต่เวลาไอ้หางน้ำที่มันไหลกลับเข้าไป
บางทีมันดันตัวเด็กออกจากชายหาดไป
แล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียวคือมันมีโอกาสลอยออกไปสูงมาก

นะคะ นิดเดียว ครับนะครับ